สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมาจนถึงวันเสาร์วันนี้สุดสัปดาห์ เรื่องของนายบอสก็ชัดเจนขึ้นมา ในหลายมุมครับ โดยเฉพาะมุม ที่จะให้มีการรื้อคดีขึ้นมาทำใหม่ สอบใหม่
มีความชัดเจนว่าเป็นไปได้แน่นอนแล้ว
ทั้งความชัดเจนจากมุมของอาจารย์วิชามหาคุณ คณะกรรมการอิสระที่นายกตั้งขึ้น
และทั้งมุมจากประธานกอคุณอัตภพลใหญ่สว่าง
มีความเห็นตรงกันว่าทำได้
อันนี้ประชาชนผู้มีใจรักความเป็นธรรม ก็สบายใจขึ้นเปราะหนึ่งว่า
คดีนี้ยังไม่ปิดประตูตายยังไม่จบ ยังสามารถรื้อมาสอบใหม่ทำสำนวนใหม่ส่งฟ้องใหม่ได้
เหตุผลหลักที่นำมาอ้างกันก็คือว่า
อายการยังไม่ได้เซ็น ถอนสัญญายังไม่ได้เซ็นถอนคำสั่งฟ้อง
และต่อให้มีการเซ็นถอนคำสั่งฟ้องไปแล้ว
ถ้าพบข้อมูลใหม่หลักฐานใหม่
ก็สามารถที่จะส่งไปให้ตำรวจทำสำนวนใหม่ได้
อันนี้มีความชัดเจนนะครับ ยื้อกันมาทั้งสัปดาห์เป็นข่าวใหญ่มาทั้งสัปดาห์
พอปลายสัปดาห์ก็ ก็มีทางที่จะเห็นว่าเป็นไปได้ที่จะรื้อสำนวนมาสอบใหม่
โดยเฉพาะท่าทีที่สุด ของนายกรัฐมนตรี
นายกรัฐมนตรีไปปรัฐกถาพูดในงานสำคัญงานหนึ่ง
นายกคงมีอะไรอยู่ในใจกับเรื่องนี้พอสมควร
จึงเอาเรื่องนี้ไปพูดในงานซึ่งไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องงานกระบวนการยุติธรรมด้วย

ซัดคดีบอสไม่ชัดเจนตู่ไม่โอเค
ตามจับตาใกล้ชิดท้าทายยุติธรรมระบบกฎหมาย
แล้วรายละเอียดที่นายกพูดนี่จะขออ่านให้ฟัง
เรื่องที่กำลังเป็นประเด็นใหญ่ที่สังคมให้ความสนใจคือเรื่องบอส
เรื่องนี้ท้าทายระบบยุติธรรมและระบบกฎหมาย
กระทบต่อความไว้วางใจของประชาชนที่มีต่อระบบรัฐทั้งหมด
ผมจึงขอแสดงจุดยืนเรื่องบอสกระทิงแดงว่า
ผมไม่โอเค ผมไม่โอเคกับหลายเรื่องที่ยังไม่ชัดเจน
ผมต้องการให้มีความโปร่งใสและผลักดันติดตามเรื่องนี้อย่างใกล้ชิด
พร้อมที่จะดำเนินการหลังจากเห็นข้อสรุปของคณะกรรมการที่ผมตั้งขึ้น
นี่ไม่บ่อยครั้งนะครับไม่บ่อยครั้งและมีไม่กี่เรื่องหรอก
ที่นายกจะแสดงออกให้ชัดเจนว่าท่านไม่เห็นด้วยและไม่โอเค
ส่วนใหญ่นายกจะใช้วิธีบุ้ยลงไปว่าให้ไปดูตามกระบวนการกฎหมายว่ายังไงล่ะอะไรอย่างเงี้ย
แต่คราวนี้นายกบอกคำนี้ว่าผมไม่โอเค
ฉะนั้นโดยความเด็ดขาดความเข้มแข็งตรงไปตรงมาของคณะกรรมการชุดอาจารย์วิชามหาคุณ
แล้วก็บอกว่าท่าทีของนายกที่บอกว่าผมไม่โอเคจะผลักดันติดตามเรื่องนี้อย่างใกล้ชิด
พอจะอุ่นใจได้แล้วครับว่าสิ่งที่เราขุนเคืองหมองหม่นกันมาทั้งสัปดาห์
พอมาถึงปลายสัปดาห์สถานการณ์มันทำให้เราคนที่รักความเป็นธรรมสบายใจขึ้น

วันนี้เนี่ย ผมเข้าใจว่า อยากให้นายกประกาศว่าผมไม่โอเคกับอีกเรื่องหนึ่งได้ไหมครับ
คือให้นายกบอกว่าผมไม่โอเคกับเรื่องของบ่อนไนตี้ที่เป็นข่าวอยู่
เพราะว่าเปิดบ่อนสนองตัญหานักพนันนั้นเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องใหญ่หรอกครับ
แต่ว่าบ่อนที่มันเกิดขึ้นและเป็นเรื่องขึ้นมาเนี่ยถือว่าเป็นบ่อนใหญ่เป็นเรื่องใหญ่ไม่ใช่
ลักลอบเปิดกันแล้วพอตำรวจรู้ไปจับแล้วก็ย้ายที่อ้าวลงโทษสี่เสือห้าเสืออันนั้นก็สมควร
แต่ว่าบ่อนไนตี้ในวงการเขารู้กันชัดว่า ไม่ใช่อยู่ๆไปเปิด
แล้วก็ไม่ใช่ขอ ติดต่อประสานงานแค่ระดับท้องที่หรือไม่ใช่บ่อนวิ่งลักลอบเล่น
แต่มันเป็นบ่อนใหญ่บ่อนใหญ่ขนาดนี้ จะเปิดได้ต้องมีไฟเขียวครับ
และบ่อนใหญ่ขนาดนี้ไฟเขียวต้องดวงใหญ่พอสมควร
ใหญ่เกินกว่าที่ โรงพักจะไปแตะต้องได้ บางทีก็ใหญ่เกินกว่าที่กองบังคับการหรือกองบัญชาการจะไปยุ่งได้
คนเขารู้กันทั้งนั้นว่าเปิดบ่อนใหญ่แบบนี้ต้องมีผลประโยชน์แลกเปลี่ยน
ข่าวที่เขาเจาะกันลึกก็คือว่าไฟเขียวจากคนที่ใกล้ชิดผู้มีอำนาจอีกแล้ว
ผู้มีอำนาจผู้มากบารมีเอามาคำนี้มาอีกแล้ว
ฉะนั้นเรื่องนี้ต้องถึงระดับนายกรัฐมนตรีแล้วล่ะครับ
ในฐานะที่ท่านคุมสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ท่านคุมสำนักงานตำรวจแห่งชาติโดยตรง ท่านต้องบอกว่า ผมไม่โอเค กับเรื่องที่เกิดขึ้น
มีคนตายตั้งสี่ศพ มีความพยายามจะทำลายสำนวนหลักฐาน
ขนโต๊ะย้ายเก้าอี้กันทั้งทั้งที่ศพยังนอนตายอยู่ตรงนั้น
มีความพยายามจะถอดกล้องวงจรปิด เพื่อปกปิดหลักฐานสารพัดสารพันที่ทำกัน
แล้วจะให้คน เชื่อว่า ตำรวจไม่เกี่ยวข้องเลยเหรอครับ
ฉะนั้นเมื่อมีตำรวจเข้าไปเกี่ยวข้อง นายกต้องบอกว่าผมไม่โอเคกับเรื่องนี้
แล้วสิ่งที่ควรจะทำให้เหมือนกับที่ชุดของอาจารย์วิชาทำคือ
ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสอบสวนเส้นทางการเงิน ของตำรวจที่คิดว่าน่าจะเกี่ยวข้อง
เพราะเงินมันเยอะนะครับจะเปิดบ่อนขนาดนี้ได้ต่อวันต่อเดือนเนี่ยเงินมันเยอะ
เส้นทางการเงินเนี่ยสิบกว่าปีทำอะไรไว้ยังไงมันก็อยู่อย่างนั้น
นี่คือสิ่งที่คาใจประชาชนคาใจเรื่องนายบอสก็พอจะพอจะหายคลายใจขึ้นมาได้หน่อยหนึ่ง
อ้าว พอมาท้ายท้ายสัปดาห์มาเจอเรื่องนี้เข้าไปอีก
ฉะนั้นสรุปว่าอยากได้ยิน นายกพูดถึงเรื่องนี้ว่าผมไม่โอเค แล้วหลังจากนั้นเราจะรู้ว่าเรื่องนี้จะจบยังไง
แต่ถ้าจะจบแบบเล่นลิเกกัน สอบสวนกันพอเป็นพิธี
ลงโทษกันเป็นพิธี อยากจะบอกว่า ลิเกบทนี้ลิเกโรงนี้ เขียนบทกันแบบนี้ประชาชนเบื่อแล้ว
ประชาชนรู้ทันแล้วหามุกใหม่เถอะครับนี่คือขีดเส้นใต้สุดสัปดาห์นี้ครับแล้วกลับไปที่โต๊ะข่าวครับ